โอ้โหตื่นเต้นมาก คือตำรวจเนี่ยนะครับมากันทั้งโรงพักเลยทีเดียว ต้องลุ้นใช่ไหม
เดี๋ยวผมพาไปดูเหตุการณ์โดยรวมก่อนนะครับ

ดูไปเรื่อยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตามภาพเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่
มาล้อมจับคนร้ายครับคุณผู้ชมครับ

ท่านรองครับ สงสัยคนร้ายจะอยู่ข้างในมีตัวประกันด้วยครับ

เดี๋ยวผมจะกล่อมมันเอง อ่า
โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอหางอ เออท่าน
ท่านรองคะ กล่อม ค่ะ อะไรครับ คนร้ายหลับไปแล้วค่ะ จะได้จับโดยง่าย

กล่อมแบบนี้ไม่หลับแน่นอนทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ แถวบริเวณลานพักโบกี้รถไฟ
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามากันเยอะเพื่อสกัดจับหนุ่มปล้นร้านสะดวกซื้อ
เขาว่าอย่างนั้นทีนี้ครับเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า
เต็มใบเสื้อคุมสีดำกางเกงยีนก่อเหตุแล้วมาหลบซ่อนอยู่แถวนี้
มาหลบซ่อนได้ยังไงเจ้าหน้าที่ทำการปิดล้อมครับ
มีอะไรบ้างอะ ปืนสั้นก็มีนี่นี่ปืนยาวก็มา
แล้วมากันเป็นแบบว่าทั้งโรงพักเลยทีเดียว
มาล้อมจับเจ้าคนร้ายแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ยังไงอะ
เฮ้ยปัดโทษตกใจหมดก็เป็นการฝึกซ้อมเท่านั้นเอง
อ้าว ที่บอกว่าจับคนร้ายขโมยของมาเนี่ยไม่มี

คือเหมือนสร้างสถานการณ์ขึ้นมาให้ตำรวจเขาได้มาฝึกซ้อมทำแผนกัน
แต่ชาวบ้านบางคนไม่รู้นี่โอ้โหตกใจไปถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะ
ก็อกอกตกอกอกขวัญอกอะไรนะ

ก็นึกถึงคน

เอ้าไปถามท่านนี้ครับทางด้านพลตำรวจเอกกฤตยา เราประสบวัฒนา ค่ะ
เป็นผู้กำกับการสภเมืองนครราชศรีมาที่โคราชนั่นแหละ

ผู้ควบคุมการฝึกซ้อมในครั้งนี้ครับท่านบอกว่าการฝึกซ้อมแผนปฏิบัติการสกัดจับคนร้ายที่มีอาวุธปืนเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งนะในการเตรียมความพร้อมในการเผชิญเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นมีความรู้และความเข้าใจในการเข้าสกัดจับอย่างถูกวิธี
นี่เป็นการจำลองเหตุการณ์ขึ้นมานะคุณผู้ชม

เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการดูแลพิทักษ์สันติราชของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองครับ

ตำรวจอยู่ไหน เราปลอดภัยที่นั่น ตำรวจป้องกัน

ว่าเพลงที่เอามาประกอบกับภาพเหตุการณ์เนี่ย
เป็นสิ่งที่ทีมงานของเราโดยโปรดิวเซอร์เป็นคนเขาคิดค้นขึ้นมานะครับ

บอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย ใช่ น่าชื่นชมนะ

ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะฮะกับเพลงเมื่อสักครู่นี้
เพราะฉะนั้นถ้าท่านรองจะโทรมาพูดคุยก็คุยกับทางโปรดิวเซอร์
รองไม่โทรนะคะถ้าจะน่าจะเป็นท่านผอ.